คุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนกันหน่อยที่นครปฐมนะคะ
เหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยคือมีแม่ค้าคนหนึ่งเธอถูกชิงทรัพย์
เป็นโจรเนี่ยขี่รถตามมาประกบเลยนะคะแล้วก็ก่อเหตุยิงเธอ
แล้วก็ขโมยกระชากสร้อยคอเธอไปเป็นสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาท
แล้วก็ได้จี้พระเลี่ยมทองไปด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นต่อหน้า
หลานสาวของผู้ตายวัยเพียงแค่สามขวบกว่า ตอนนั้นคนร้ายเนี่ยหนีไปได้
ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนตำรวจก็ลงพื้นที่ตรวจสอบหาหลักฐาน
แล้วก็ไล่กล้องวงจรปิดไปจนกระทั่งเมื่อคืนนี้จับตัวคนร้ายได้
คนร้ายคือนายวัชราวุฒิบุญเรืองรอดนะคะ
ผู้ต้องหาที่ยิงนางน้ำอ้อยแม่ค้าขายอาหารตามสั่ง
โดนยิงเข้าเหนือราวนมซ้ายจนเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ทาวน์เฮาส์ย่านอำเภอเมืองนครปฐม
ของกลางอยู่ครบเลยคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอทองคำหนักสองบาทหนึ่งเส้น
เลี่ยมทองหนึ่งองค์ปืนไทยประดิษฐ์ที่ใช้ก่อเหตุ
ไม่มีทะเบียนจุดสามแปดหนึ่งกระบอกกระสุนปืนจุดสามแปดแปดนัด
ทะเบียนหนึ่งกทเจ็ดสามศูนย์เจ็ดสุพรรณบุรีที่ใช้ก่อเหตุ
ตำรวจรวบได้ทั้งหมดเลยนะคะ
ตอนที่รู้ว่าจับตัวคนร้ายได้ลูกสาวผู้ตายคุณปียนัทนะคะ
อุ้มหลานที่เป็นพยานคนเดียวที่เห็นเหตุการณ์
รอดูหน้าเลยนะ ว่าไอ้คนไหนที่มันโหดเยี่ยมถึงขั้นก่อเหตุแบบนี้ได้อะค่ะ
อย่างที่บอกว่าตำรวจแกะรอยจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เห็นเลยว่าเป็นคนร้ายรูปร่างผอมสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
สวมเสื้อสีชมพูขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเกาะเหตุไปดูลาดเหล่า
ผู้ชายคนนี้อายุสามสิบเอ็ดปีค่ะนี่กล้องวงจรปิดจับภาพได้หมดเลย
เนี่ยขี่ตามเข้ามาเนี่ยวนดูรัดเราก่อนแล้วสุดท้ายวนกลับมาก่อเหตุนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดก็สั่งให้ชุดตำรวจจับกลุ่มเนี่ย
คุมตัวผู้ต้องหามาแถลงข่าว ซึ่งระหว่างทางไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนเลยนะคะ

เพราะว่าเห็นเหยื่อสวมสร้อยคอทองคำ

ไม่แล้วชิงทรัพย์ทำไม

เราอยากจะพูดอะไรบ้างไหมอะ พูดอะไรบ้างไหมคะ?

สั้นก็ได้นะคะพี่

แรกเนี่ยคือบ้านตรงนี้เขาเป็นร้านขายขายอาหาร

คนร้ายเนี่ยมาจอดรถอยู่รอบหนึ่ง

แล้วผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาขี่รถไปรับหลานกลับจากโรงเรียน

แล้วเขาก็เข้าไปด้านในบ้านแล้วนะ คนก่อเหตุเนี่ยจอดรถแล้วก็เดินเข้าไปข้างในบ้าน ค่ะ

เห็นไหมจะวิ่งวิ่งอะไรออกมาสักพักหนึ่งอะ เข้าไปก่อเหตุแล้ว ต่อหน้าหลานเขาแล้วก็เดินออกมาแล้วก็ขึ้นจักรยานยนต์แล้วก็ขี่หนีหายไปเลย ใช่ค่ะ ซึ่งหลังจากการขี่หนีหายไปเนี่ยคือคนร้ายอะอำพรางรูปร่างรูปลักษณ์แล้วก็รถยนต์ของตัวเองด้วยนะมีการ
เปลี่ยนล้อรถมอเตอร์ไซค์เปลี่ยนเสื้อผ้าตลอดทางหลบหนีเลยนะคะ
แล้วก็มีการถอดแผ่นป้ายทะเบียนก่อนมาก่อเหตุด้วย

เพราะกล้องวงจรปิดมันมีทุกที่

และอย่างที่บอกคือเขาไม่ได้เพิ่งเขาใช้คำว่าสบโอกาสเลยก่อเหตุใช่ไหมพี่อุ๋ย

แต่จริงแล้วอะนี่ขี่วนหาเหยื่อแต่เช้าแล้ว
ขี่วนหาเหยื่อเลยคือตั้งใจ
มันไม่ใช่ว่าโอ้โหมาถึงปุ๊บแล้วก่อเหตุเลย
มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยเห็นเขาใส่สร้อยคอทองคำเลยอยากได้กิเลสโลภตอนนั้น

ขี่วนหาเหยื่อแต่เช้าเพราะตั้งใจจะเอาเงินใครสักคน
ตั้งใจจะปล้นใครสักคน
จนกระทั่งวนมาดูลาดเหลาที่บ้านผู้ตายครั้งหนึ่งแล้ว

ก็เลยวนกลับมาก่อเหตุ
บอกว่าสาเหตุที่ต้องยิงตอนแรกบอกว่าตั้งใจแค่จะขโมยสร้อย

เห็นผู้ตายถือมีดพระพยายามต่อสู้

แวะเปลี่ยนล้อรถเปลี่ยนเสื้อผ้าอำพลางตัว
หมายเลขทะเบียนแล้วหนีไปกบดานที่สมุทรปราการที่บ้านของตัวเอง
ติดพนันค่ะเขาบอกผมไม่ได้ยุ่งกับยาเสพติดนะแต่ผมติดพนัน
เขาบอกว่าโอ้โหคือเจอใครเนี่ยก็คือจะหวังจะชิงทรัพย์อย่างเดียวเลย
จากอาการผีพนันเข้าสิงนี่แหละแล้วถ้าขัดขืนนะยิงทิ้งอย่างเดียว

เขาบอกประสงค์ต่อทรัพย์ก็คือสร้อย เขาได้ขี่รถตะเวนหาเหยื่อ
ตั้งแต่ช่วงช่วงเช้านะฮะแต่จังหวะสบโอกาสใกล้เย็นเนี่ย
ก็เจอน้องผู้หญิงเนี่ยฮะ ได้สวมสร้อยแล้วเข้าไป เพื่อจะ ทำการชิงทรัพย์
แต่เขาก็หลังจากนั้นก็ใช้อาวุธปืนยิงผมก็ถามว่าทำไมต้องยิงครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขายังสับสนอยู่นะครับว่าทั้งที่ทรัพย์เขาให้
ลูกสาวคนตายนะคะขอบคุณการทำงานของตำรวจทุกฝ่ายเลย

ที่รู้ว่าคนก่อเหตุไม่เคยรู้จักแม่เธอมาก่อนเลย
แต่หวังเพียงแค่สร้อยเส้นเดียวเท่านั้นทำให้แม่เธอต้องจบชีวิตแบบนี้
แล้วลูกเธอก็ต้องมีภาพจำแบบนั้น

เหมือนเขามาขอแม่ขอสร้อยแม่อะไรอย่างนี้
แม่ไม่ให้แม่เป็นคนสู้ไงพี่
แต่ตอนนี้เราอาจจะไม่สู้อย่างเงี้ยแต่แบบความจริงถ้ามันมาเจอความจริงกับเราเราอาจจะสู้ แล้วแม่หนูเป็นคนสู้อยู่แล้วอะ
คงเอามีดฟันแล้วเหมือนแบบคงฟันคู่อะอะไรประมาณนี้ในความคิดหนูนะเขาก็เลยหนีไปตั้งหลักแล้วก็ไปเอาลูกปืนมาใส่
แล้วก็ยิงแม่ไม่โกรธแค้นแต่หนูอยากให้เขาไปขอขมาแม่มากกว่า
ใช่คือแบบหนูอยากให้แม่ไปแบบหมดห่วงไม่แบบมีทุกข์อะไรแล้วอะไรอย่างนี้
เบื้องต้นตำรวจไม่ได้คุมตัวคนร้ายไปทำแผนนะคะ
เพราะว่าพยาหลักฐานที่เจอเนี่ยน้ำหนักมันมากพอที่จะส่งฟ้องแล้ว

แล้วตำรวจก็บอกว่าก็ป้องกันเหตุวุ่นวายด้วย
เพราะเชื่อว่าเหตุการณ์นี้คนรอรุมประชาธรรมเยอะมาก